ผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดแม่กิมเฮงนะฮะที่โคราช
เมื่อคืนนี้สองทุ่มกว่าเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ใหญ่นะครับความเสียหายนี่ก็เยอะนะฮะ
ตลาดแม่กิมเฮงเป็นตลาดสดใจกลางเมืองโคราชนะครับ
ถ้าเดินทางจากอนุสวรีของเท้าสุรนารีหรือว่ายะโมเนี่ยสักห้านาทีสิบนาทีก็ถึง
ของสดของแห้งผลไม้ของฝากร้านขายดอกไม้นี่ก็เยอะ
เมื่อคืนนี้เห็นไหมภาพเนี่ยโอ้โห เพลิงนี่ลุกนะครับ
ใช้รถดับเพลิงเป็นสามสิบคันนะฮะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ตอนที่ยังไม่เกิดเพลิงไหม้จะเห็นตลาดใหญ่แบบนี้นะครับหน้าตลาดที่เราเอามาให้ดูนะครับ
ลงพื้นที่ไปที่ตลาดแม่กิมเฮงนะครับอยู่ที่ตัวเทศบาลนครนครราชศรีมานะฮะ
จะเห็นว่าเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยนะประมาณแปดไร่
เชื่อมต่อระหว่างถนนโพกลางกับถนนสุรานารีนะครับ
จุดที่ถูกเพลิงไหม้อยู่ด้านถนนสุรานารีนะครับ
ต้นเพลิงคาดว่ามาจาก หลังร้านขายดอกไม้ร้านหนึ่ง
แล้วก็ลุกลามไปยังพื้นที่โซนกลางบางส่วน
ถ้าจะรวมเนื้อที่แล้วที่ถูกไฟไหม้ประมาณหนึ่งไร่
โซนตลาดอีกฝั่งที่อยู่ติดกับถนนโพกลางไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
วันนี้ใครที่ไปตลาดที่นี่มาบ้างลองบอกเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะให้กับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบมาลงทะเบียนนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้คืนที่ผ่านมา
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าต้นเพลิงอยู่หลังร้านขายดอกไม้
ช่วงนั้นเขาเห็นไฟไหม้แค่จุดเล็กนะครับ
ช่วงสองสามทุ่มเมื่อคืนนี้มีโฟมที่ห้อยไว้ด้านหลังร้านเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ก็เอาถังดับเพลิงมาดับกันแต่ว่าไม่ทันฮะ
แค่ห้านาทีเกิดเหตุเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลังจากเพลิงไหม้จุดเล็ก
แล้วเพลิงก็ลุกลามไปยังร้านใกล้เคียงแล้วทีนี้ก็กระจายหนักไปทั่วเลยครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพความเสียหายนะโอ้โหน่าเห็นใจมากเลยอะ ครับ
เจ้าของร้านลูกชิ้นน่ะ เงินสามแสนบาท เงินสามแสนบาทเหลือแค่นี้ อุ้ยนี่เงินเหรอฮะ
คือเจ้าของร้านลูกชิ้นเขาบอกว่าเงินใส่ไว้ในลิ้นชัก
จะเอาไปฝากธนาคารวันรุ่งขึ้นคือวันนี้ แต่เมื่อคืนไฟไหม้อะ โอ้โห
แล้วมันไหม้เร็วมากโอ้โหเนี่ยค่ะโชคดีที่เอาชีวิตรอดมาได้
คือเขาบอกว่าเขาต้องเอาเอาชีวิตรอดก่อน มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ก็ไฟไหม้
ลูกชิ้นก็ไฟไหม้ แล้วของเพิ่งลงลูกชิ้นนี่เพียบเลยอะ โอ้โห

ทั้งในตู้ก็ประมาณสามแสนกว่านะคะ
ก็ออกมาไม่ทันไฟมันเร็วลมแรงพัดเร็วมาก
เก้าแสนแปดค่ะแล้วมีโมไซค์ตรงนี้คันหนึ่งเอามาไม่ได้
ก็ต้องไปให้ที่แบงค์เขาช่วยดูให้ว่าแบงค์ไหนเหรียญไหนยังพอจะแลกเปลี่ยนได้บ้างนะ
นะคะโหน่าเห็นใจจริงไฟไหม้ทีเดียวนี่หมดเลย
ตอนนี้มีคนไปลงทะเบียนประมาณเจ็ดสิบคน ความเสียหายเบื้องต้นประมาณห้าสิบล้านบาทครับ
ถ้าเป็นเจ้าของอาคารเนี่ยค่ะจะได้รับเงินเยียวยาคนละสามหมื่นบาท
แต่ถ้าเป็นผู้ค้าจะได้รับเงินเยียวยาสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ก็เนี่ยค่ะคำนวณจากต้นทุน
แล้วก็จะช่วยในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวหาพื้นที่ขายให้ใหม่
บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนในเบื้องต้น
ส่วนตลาดที่มันไหม้ไปเนี่ยนะคะก็จะรื้อแล้วสร้างใหม่
ก็จะให้สิทธิ์กับผู้เช่าเดิมที่รับผลกระทบ เช่าพื้นที่ก่อน
ตำรวจภูทรนครราชศรีมาตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยค่ะ
ตรวจอย่างละเอียดเลยหาสาเหตุไฟไหม้
เรื่องต้นยังไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้นะคะต้องปิดพื้นที่ไว้ทั้งหมดก่อน
ต้องตรวจสอบโครงสร้างความแข็งแรงของอาคารตอนนี้ก็จัดกำลังตำรวจดูแลความเรียบร้อย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิ่งที่กังวลก็คือกลัวว่ามิจฉาชีพ
แฝงตัวมาในช่วงนี้เข้าไปขโมยของอะไรเหลือมันอาจจะเอาไปได้ไง
ตอนนี้ก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้ก่อนในเบื้องต้น